คุณผู้ชมค่ะที่จังหวัดลบบุรีค่ะเมื่อช่วงเช้ามืดที่ผ่านมามีชาวบ้านที่เขาขี่รถจักรยานยนต์ผ่านเนี่ยนะ
เหลือไปเห็นว่าเอ๊ะทำไมผู้ชายคนนี้มานอนห่มผ้าอยู่ตรงนี้ไปดูใกล้ใกล้ไม่ได้นอนห่มผ้านะคะ
เป็นศพค่ะแล้วเหมือนกับมีผ้ามาคลุมอยู่นะคะผู้ที่เสียชีวิตเนี่ยเป็นชายพิการวัยหกสิบห้าปี แล้วสภาพศพคือถูกทุบหัวนะคะเอาผ้ามาคลุมไว้แล้วก็อยู่ริมถนนแบบนี้ค่ะ ครับ
ตอนนี้คนที่ตกเป็นผู้ต้องสงสัยคนแรกคือลูกสาวของผู้เสียชีวิตนะคะอายุแค่ ยี่สิบสี่ เพราะว่ามีอาการเหมือนกับเสพยาเสพติดแล้วก็ เมาแล้วก็หลอนนะคะ เอาเหรอฮะครับอืม
เมื่อช่วงเช้ามืดนี่เองนะคะชาวบ้านไปเจอศพศพนี้นะคะอยู่ที่ทางเข้าบ้านหมู่เจ็ดอำเภอสะโบดจังหวัดลพบุรีค่ะ
ก็จุดที่เจอศพเนี่ยอยู่ใกล้ๆกับศาลารอรถประจำทางนะคะผู้เสียชีวิตคือนายอุบลอายุหกสิบห้าปีสภาพศพไม่ใส่เสื้อใส่แค่กางเกงขาสั้นตัวเดียวนะคะถูกห่อด้วยผ้าห่มลายขวางสีเหลืองแดงข้างๆศพมีไม้เท้าสีฟ้าตกอยู่ด้วยค่ะจากการตรวจสอบเบื้องต้นผู้เสียชีวิตเนี่ยนะคะหัวแตกนะคะคือกะโหลกแตกเลย

ผ้าแช่เอาไว้ในถังแต่โอ้โหน้ำในถังเนี่ยปนไปด้วยเลือด แล้วกลิ่นเลือดเนี่ยคลุ้งเลยนะคะ แล้วก็มีโอ่งใบใหญ่อะค่ะที่โอ่งมีคราบเลือดติดอยู่เต็มเลยเหมือนกับ ไปถูกชำระล้างอะไรสักอย่างแต่ล้างไม่หมดนี่มีคราบแบบนี้ ครับ
นายไพรำคำศรีอายุห้าสิบหกปีเป็นคนพบศพคนแรกค่ะเขาเล่าให้ฟังว่าช่วงประมาณเกือบเกือบตีสี่ขี่รถจักรยานยนต์ไปส่งภรรยาจะไปทำงานผ่านไปถึงจุดที่พบศพเป็นปากทางเข้าหมู่บ้านนะคะสังเกตเห็นว่าเอ๊ะผู้ชายคนนี้ทำไมมานอนห่มผ้าอยู่ริมถนนตอนแรกคิดว่าเป็นคนเมาเหมือนกับมาวิทน้ำเข้าทุ่งนาแล้วเมานอน
ตรงนี้นะคะก็เลยพยายามไปดูอ้าวสุดท้ายเป็นศพถูกคลุมผ้าอยู่ที่ริมถนนค่ะ เห็นนอนแหละ แต่ว่าแต่ว่าเมานอนแต่นอนผิดปกติไง เห็นหัวห้อยลง
มา คือตอนนั้นที่เห็นภาพแรก คิดว่าเขาไปนอนอยู่ตรงนั้นเฉยๆเหรอหรือเมาแล้วไปนอน เคยเห็นเขาไปนอนเวียดนามอะไรตรงนั้นแหละแล้ว เมาอะไรอย่างเงี้ยเคยเห็นบ่อย ไม่ได้เอะใจ ว่าเขาจะเสียชีวิต แต่ เอะใจอยู่ว่านอนเมาผิดปก
เหมือนลุงบนนะนอนอยู่ตรงนั้นไปดูกันไหมเราก็ชวนกันว่างี้เนอะ
คุยกับญาติของผู้เสียชีวิตค่ะญาติก็ให้ข้อมูลมาว่าตัวนายอุบลผู้เสียชีวิตเนี่ยนะคะ
อยู่กับลูกสาวอยู่กันแค่สองคนในบ้าน ตัวนายอุบลก็จะนอนอยู่ข้างล่าง
เดินไม่ค่อยไหวแล้วต้องใช้ไม้เท้าช่วยพยุงอะค่ะแล้วก็ลูกสาวเนี่ยนะ
ชอบทำร้ายร่างกายครับชอบต่อว่านะคะคือทำร้ายร่างกายในอุบลด้วยวิธีการ
รัดคอ ผลักให้ล้มจนหัวแตกก็มีตีก็มีบางทีเนี่ย
พ่อเจ็บถึงขั้นต้องส่งโรงพยาบาลแล้วลูกสาวทำแบบนี้กับพ่อ
หลายครั้งมากนะคะชาวบ้านเล่าให้ฟัง ครั้งนี้ก็เลยคิดว่า
ลูกสาวนี่แหละน่าจะเป็นคนก่อเหตุ
เพราะตัวลูกสาวติดยาเสพติดค่ะ
ชอบพาเพื่อนมามั่วสุมเสพยาเสพติดที่บ้าน
ตัวนายอุบลผู้เป็นพ่อเนี่ยนะคะก็เตือนบ่อย
เท่าไหร่ก็ไม่ฟังก็เลยทะเลาะกันบ่อย
ทะเลาะทีไรก็ทำร้ายร่างกายพ่อตลอด
ครั้งนี้ก็น่าจะคล้ายกับครั้งก่อนก่อนแต่ครั้งนี้
ถึงขั้นที่พ่อเสียชีวิต
ว่าลูกสาวเนี่ยทำร้ายร่างกายพ่อจนเสียชีวิต

ขี่รถจักรยานยนต์นำศพไปทิ้งข้างทาง
แล้วก็กลับมาบ้านเพื่อทำลายหลักฐานล้างนู่นล้างนี่อะค่ะ
เราให้คุณพัชรวรินพัชรปภานัน
ทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปที่บ้านหลังเกิดเหตุนะคะ

ญาติญาติก็ตั้งศพของนายอุบลไว้ที่บ้านของน้องสาว

นางสุนันทาน้องสาวของผู้เสียชีวิตพาทีมข่าวไปดู
ที่บ้านของผู้เสียชีวิตเลยนะคะ
ยังมีรอยเลือดอยู่เลย
ที่ลานปูนซีเมนหน้าเตียงไม้
ที่หน้าบ้านยังมีรอยหยดเลือดอยู่เลยค่ะคุณผู้ชม
ที่บริเวณอิดบล็อกข้างรั้วสังกษี

แล้วก็พาไปดูที่นอนของผู้ตายด้วยนะคะ

ทางญาติตั้งข้อสังเกตเอาไว้แบบนี้ค่ะว่า
ทำไมสายมุ้งขาดไปหนึ่งสาย
สันนิษฐานว่ามีคนกระชากร่างของนายอุบลออกมาจากที่นอน
ทำให้สายมุ้งขาดไปหนึ่งสายหรือเปล่า
แล้วก็ทำร้ายร่างกายกันที่หน้าบ้าน
ก็เลยมีรอยเลือดอยู่ที่หน้าบ้าน
ช่วงก่อนเกิดเหตุประมาณสองทุ่มครึ่งอะนะคะ
ตัวน้องสาวของผู้เสียชีวิตบอกว่าก็เข้าไปหาพี่ชายนะ
ก็เห็นว่ายังนอนอยู่ที่นอนชั้นล่างบ้าน

พอเช้ามืดได้รับแจ้งว่าพบศพของพี่ชายที่ปากทางเข้าหมู่บ้าน
เธอก็เลยมั่นใจว่าคนก่อเหตุคือลูกสาวของผู้เสียชีวิตนั่นแหละ
เพราะติดยาเสพติดมาสามสี่ปีแล้วค่ะ
ก็เลยเชื่อว่าลูกสาวก่อเหตุนะคะ
แต่สงสัยว่าเอ๊ะลูกสาวจะลงมือก่อเหตุคนเดียวไหวเหรอ
มีการเอาศพพ่อขึ้นรถไปทิ้งอยู่ข้างทาง
สงสัย ว่ามีคนร่วม ก่อเหตุด้วยหรือเปล่า ที เลยที่ว่าทะเลาะ มันว่าบ้านมันเนี่ยมันขับพ่อมันมันไม่ให้พ่อ แต่ฉันก็สงสัย มันทำคนเดียวไม่ได้ มันต้องมีพวกงูมันช่วยทำ ใครคะคือใครที่ชอบมาหาน้องอังกับอังเนี่ยเขาต้องทะเลาะเรื่องอะไรกันคะ ทุกทีเลยที่ว่าทะเลาะเนาะ มันว่าบ้านมันเนี่ย

แล้วก็มันให้พ่อมันหุ่งข้าวให้มันกิน
ถ้ามันตื่นมาถ้ามันไม่เห็นหม้อข้าวไม่มีกับข้าวกิน

พ่อมันก็จะหุ้งข้าวไว้ให้มันกินตลอด
แล้วมันมันไม่ได้ไม่ได้ดั่งใจก็ทำร้ายพ่อก็จะทะเลาะกัน

ก็ข้าวก็ข้าวกูกินก็กินก็กัดของกูอีก

มันมันมากแล้วมันดูด
มาสามสี่ปีนี่มันดูดมากเลยเนี่ยม้า

แต่ก่อนมันได้มามันก็ให้พ่อมันให้เอง
ส่วนน้องชายของผู้เสียชีวิตค่ะนายสมบัติอายุหกสิบสามปี
บอกว่าเคยเตือนพี่ชายแล้วนะคะว่าระวังหน่อย
ลูกสาวเนี่ยเคยทำร้ายพ่อด่าพ่อตั้งหลายรอบ
แล้วเตือนให้ระวังเวลาที่ลูกสาวชวนเพื่อนมาค่ะ
ชวนมาก็มามั่วสุมเสพยาเสพติดกันที่บ้านเนี่ยค่ะ
ก็เรื่องมันติดยานี่แหละ

กูไม่ใช่สนามดุดม้า
ก็คงมันทะเลาะกันมาเรื่อยมาครับ

แต่ไม่เป็นตายดอกเดี๋ยวลูกก็คาตายเออคาตายกูก็จะได้หมดเวรหมดกรรมว่า
มันรักลูกมัน

ที่สถานีตำรวจภูทรสะโบดนางสาวหทัยรัฐนะคะอายุยี่สิบ
แต่ตำรวจบอกว่ายังพูดจาไม่ค่อยรู้เรื่องนะคะ
ให้การวกไปวนมาร้องไห้ตลอดเวลา
อ้างว่าเธอแค่เสพยาเสพติดบอกว่าเธอไม่ได้เป็นคนทำร้ายพ่อ
พันตำรวจเอกพัฒนาเชษฐ์อุ่นอนันต์ผู้กำกับที่สภ.สะโบด
ก็บอกว่าลูกสาวของผู้เสียชีวิตยังเมาอยู่เลยนะคะ
ตอนที่อยู่ที่โรงพักเนี่ย แล้วก็ตรวจพบสารเสพติดในร่างกายด้วย
ก็คือเสพยาบ้าค่ะก็อ้างว่าพ่อนอนอยู่ด้านล่าง
ตัวเองนอนอยู่ชั้นบนมีเพื่อนสองสามคนมาเสพยาเสพติดที่บ้าน
อ้างว่าเพื่อนทำร้ายพ่อเธอค่ะ เธออ้างแบบนี้นะ ครับ
บอกว่าพอเธอลงมาด้านล่างของบ้านเห็นว่าพ่อเสียชีวิตแล้ว
ก็เลยล้างเลือดอยู่ที่หน้าบ้านไม่รู้ว่าใครเอาร่างของพ่อไปทิ้งไว้ที่ทางเข้าหมู่บ้าน
บอกแบบนี้นะคะแต่เบื้องต้นเนี่ยเธอก็ถูกแจ้งข้อหาเรื่องของการเสพยาเสพติด
ก็ต้องไปไล่ดูตามข้อมูลของลูกสาวผู้เสียชีวิตว่าเอ๊ะมีเพื่อนคนไหนมาที่บ้าน
นี่นะคะ ตำรวจบอกว่าก็มีเพื่อนมาบ้านจริงนะคะ ครับ
เป็นผู้ชายอายุประมาณห้าสิบอะค่ะตอนนี้กำลังไปไล่ดูแล้วก็เรียกตัวมา
สอบปากคำเพิ่มเติมว่าเพื่อนเป็นคนฆ่าพ่อหรือลูกสาวเป็นคนฆ่าพ่อกันแน่
แต่ถ้าเกิดเหตุอย่างนี้ก็ต้องแจ้งเจ้าหน้าที่ก่อนใช่ไหมไม่ใช่ปล่อยศพไว้อย่างนี้นะครับ